คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น
นำไปสู่การจับกลุ่มผู้ใหญ่บ้านที่เป็นผู้ต้องหานะคะ
เพราะว่าเรื่องนี้ถูกพูดถึงในโลกโซเทียลอย่างกว้างขวาง
มีเสียงวิพักษ์วิจารณ์ออกมาอย่างมากมาย
เรามาย้อนรอยเหตุการณ์นี้กันค่ะ
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของปีที่แล้ว
ดาราสาวชื่อดัง บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี

ขอรับบริจาคเลือดให้กับเด็กสาวที่ถูกคนร้าย
พยายามข่มขืนถูกทำร้ายอาการสาหัส
โพสต์นี้นะคะมีคนช่วยแชร์นับพันครั้ง
แล้วก็มีคนไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก
วันรุ่งขึ้นค่ะคุณบุ๋มปนัดดาก็ได้โพสต์ข้อความอีกครั้ง
บอกว่าเราช่วยเธอไม่ทันแล้ว

จากนี้จะจับตารอดูการทำงานของเจ้าหน้าที่
ขอให้จับผู้ร้ายให้ได้โดยเร็ว
ไม่นานหลังจากข่าวการเสียชีวิตได้เผยแพร่ออกไป
โลกโซเทียลก็เกิดกระแสวิจารณ์อย่างดุเดือด
มีการแสดงความคิดเห็นถึงข้อกฎหมาย

ฝ่ายหนึ่งขอให้ประหารชีวิตฆาตกรรายนี้
อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าควรคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนด้วย
ภายหลังจากพิธีชาปนกิจศพก็ตามมาด้วยข่าวลือต่างมากมายนะคะ
แต่ยังไม่มีข่าวการจับกลุ่มคนร้ายแต่อย่างใด
กระทั่งกระแสเงียบหายไปจนถึงพิธีทำบุญครบร้อยวัน
คนในโลกออนไลน์ก็ได้ทวงถามถึงความยุติธรรมอีกครั้ง
เมษายนที่ผ่านมาโลกโซเชียลก็แตกตื่น
จากข่าวการจับกลุ่มผู้ต้องหาจนคำว่าน้องสโนหรือสโหน
ภายในสองชั่วโมงส่วนใหญ่ตกใจค่ะ
คาดคิดว่าคนร้ายจะเป็นคนใกล้ตัว
ขณะที่บางส่วนสาบแช่งผู้ก่อเหตุ
พร้อมกับขอให้เด็กสาวหมดห่วงและไปสู่สุขติ
เพื่อนก็ได้มีการโพสต์คลิปไว้อาลัยให้กับน้องสโหน่ด้วยค่ะ